คุณผู้ชมคะขอพูดถึงเพื่อนสนิทของคุณตังโมนิดานิดนึงค่ะ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีประเด็นดราม่าอยู่บ้างนะคะ
แต่ก็ยังคงเดินหน้าทำเรื่องราวดีให้กับคุณแตงโม
นี่คือคุณโมอามีนา นะคะ รุ่นน้องคนสนิทที่สนิทกับคุณแตงโม มาก คุณโมอามีนาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เขา เขาจะขั้นน้องดา มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉัน เรื่องอะไรรู้ไหม
เธอจะทำสารคดีชีวิตแตงโม สารคดีเหรอฮะ
เหมือนกับเอมี่ไวน์เฮาวส์นักร้องหญิงชื่อดังที่เสียชีวิตไปอะค่ะ
นี่เธอออกรายการ ยูทูบ อะนะคะของนักแสดงตลกคุณปิงปิงธงชัย
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามคุณโมอามีนาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ค่ะ
เธอก็บอกว่าเธอคิดขึ้นมาโดยมีแอนนาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่
อยากให้แตงโมเป็นที่จดจำและเป็นที่รักของทุกคน
ตอนนี้ติดต่อทีมงานเอาไว้แล้วนะคะ
ส่วนตัวตอนนี้เนี่ยเธอเองเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็มีเวลามาดูแลงานตรงนี้ได้มากขึ้น
ส่วนคุณแอนนาก็เปิดใจผ่านวีดีโอคอลกับเราเหมือนกัน
บอกว่าอยากทำให้ คนที่ไม่ได้อยู่ ในยุค นี้ คือตอนนี้อยู่ในช่วงวางแผน
อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้จักแตงโมในหลากหลายแง่มุม
เรื่องการต่อสู้ชีวิตความรักความจริงใจที่แตงโมมีให้คนอื่น
โปรเจกต์นี้ควักเงินทำกันเองค่ะ
ไม่ได้ขอใครเลยตั้งใจจะทำให้เพื่อนจริง
หลังจากนี้จะขออนุญาตคุณแม่นะคะ
แล้วก็คาดว่าเรื่องคดีคลี่คลายเรียบร้อย
ก็จะลงมือลุยโปรเจกต์ สารคดีชีวิต แตงโม ค่ะค่ะ คือ แฟนๆได้ยิน เรื่องนี้แล้วดีใจ
คือจะทำในรูปแบบไหนคะ ยูทูป หรือเป็นซีรีส์หรือยังไงบ้างเอ่ย
คือตอนนี้อยู่ในช่วงวางแผนค่ะพี่แจ๊คว่า
เราจะขอฟุตจากใครได้บ้าง แล้วก็เราอยากได้ภาพ
ประมวลตั้งแต่เข้าวงการ ตั้งแต่มีชีวิตทุกอย่าง
ร้อยเรียงมาหมดเลยเรื่องความรักเรื่องอะไรทั้งหมด
ต้องไปขออนุญาตใครไหมคะในการแบบทำชีวิตของแตงโมอะไรอย่างนี้ค่ะ?
ก็ต้องขออยู่แล้วค่ะจะต้องขอคุณแม่ค่ะ
อยากทำค่ะเพราะว่าโมเองก็เป็นดาราคน
หนึ่งที่อยู่ในวงการมานานมาก มี story มีเรื่องราวชีวิตที่ ผาดโผน
พอสมควรนะคะที่อยากให้หลาย ๆ คนได้ เรียนรู้จากชีวิตโมอะค่ะ อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยถามคุณแอนนาเพิ่มเติมค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องที่ตำรวจจะแถลงสรุปคดีคุณแตงโม
ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ รวมไปถึงประเด็นที่คุณอัจฉริยะออกมาแถลงในวันนี้
คือคาดว่าตำรวจจะแถลงว่าเป็นลักษณะของอุบัติเหตุ
แต่คุณอัจฉริยะออกมาแถลงในลักษณะที่ยืนยันว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
เพื่อนจะรู้สึกยังไงลองฟังดูค่ะ
ก็ยังลุ้นอยู่อะค่ะว่าออกมาในรูปแบบไหนในแนวไหน แต่ว่าอะไรที่เป็นความจริงเราก็รับได้หมดค่ะ อืมค่ะ ล่าสุดอีกค่ะ คุณอัจฉริยะ

อะ อืม เรามอง ว่าหนูรอรอฟังตำรวจทีเดียวดีกว่า
เพราะว่าอาจจะต้องใช้หลักฐานใช้อะไรหลายอย่าง
ว่าครั้งนี้ตำรวจตำรวจต้องให้ความยุติธรรมอย่างแน่นอนค่ะ
อังคารหน้านะฮะ ยี่สิบหก เมษายน สิบสามนาฬิกาท่านเปิดไทยรัฐทีวีไว้นี่แหละ ใช่ค่ะ
รอฟังการแถลงพร้อมกันฮะ นะคะ